แต่ว่าเดี๋ยวทานไก่ทานข้าวเหนียวไปเรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวพาไปร้านกาแฟร้านนี้เป็นร้านกาแฟสไตล์วินเทจนะคะ
แต่ว่าเขาขายกาแฟสดแบบดิบรู้จักไหม?

เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเป็นสองสามีภรรยานะคะ
อาชีพหลักของเขาคือรับราชการ
แต่ว่าใช้วันหยุดในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มาเปิดร้านขายกาแฟสดแบบดริฟต์

ลักษณะคือเขาจะไม่ใช่ใช้เครื่องชง

แล้วเขาจะปล่อยให้น้ำมันไหลผ่านตัวเมล็ดกาแฟ

ต้องรอต้อง นิด

มีทำตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่พระศึกษาประจำอำเภอด่านคุณทศ
ส่วนคุณภรรยารับราชการครูตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ
สอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมด่านขุนทศ
เปิดร้านขายกาแฟคั่วสดมีทั้งกาแฟร้อนแล้วก็กาแฟเย็น
รสต่างนะคะโดยการคั่วแล้วก็บดสดตามที่ลูกค้าสั่งเลย
เห็นไหมเมื่อสักครู่นี้คือเครื่องบดของเขากำลังหมุนเลยนะคะ
นายวิริยชัยเขาเปิดเผยด้วยว่าร้านนี้เปิดมาได้ประมาณหนึ่งปีเสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นแห่งแรกแห่งเดียวของอำเภอด่านขุนทศ
เป็นรายได้เสริมที่มีกำไรไม่ค่อยมากนัก
แต่ว่าทำเพราะว่าอยากทำใจรัก
แล้วตัวเองชื่นชอบในการดื่มกาแฟสด
คือที่ใช้วิธีการชงแบบดริปแบบนี้
เมื่อสี่ถึงห้าปีที่ผ่านมานะคะคุณพี่เขาได้มีการตระเวน
ไปชิมไปดื่มกาแฟมาแทบทุกจังหวัดแล้ว
แล้วเขาบอกว่าแต่ละแห่งเนี่ยแต่ละที่
ราคาของกาแฟดริฟต์เนี่ยมันค่อนข้างจะสูง

ได้ดื่มกาแฟอร่อยที่แปลกแตกต่างจากเดิม

จากนี้นะคะก็มีการคิดสูตรกาแฟขึ้นมาใหม่
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยค่ะ
ที่สำคัญถ้าเกิดว่าจะไปทานที่ร้านนี้
เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
วันธรรมดาไม่เปิดเพราะคุณพี่เขารับราชการ
มีงานประจำเป็นรายได้เสริม
เป็นความฝันของดิฉันเลยค่ะคุณ
ที่คุณจะทำกาแฟดิบแบบนี้เหรอ?
หลายคนถ้าเกิดว่าทำอาชีพหลักอยู่แล้ว

เพราะว่ากาแฟดิบมันให้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง

ชาติมันจะมีกลิ่นหอมผลไม้ด้วย